มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะ
ช่วงนี้อากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน

เพราะฉะนั้นเราต้องหาผู้ชายคมเข้ม

สายหนวดมากันเลยค่ะไล่กันมาคนแรกเลยนะคะ
ยกให้เลยต้องมีคนนี้บอยปกรณ์
ค่ะพ่อหนวดคนหล่อที่คงคาแรคเตอร์
หนวดไว้มานานหลายปีนะคะ

นี่ก็เพิ่งเปิดตัวรักครั้งใหม่กับน้องหยดน้ำ

โอ้โหมันกระชากใจอยู่เหลือเกินนะฮะ

หน่อยนะทำให้ใจปั่นป่วนนึกถึงตอนเล่นละครแนวตบจูบเลย
เออไปปิดจ๊อปกันที่คุณวิกิตค่ะแรงเงาหรือว่าเคนหน้าเทาเฮ้ยเคนหน้าหล่อ
เขาก็มากับบทบาทพี่หนวดกวนใจนะว่าแต่เจ้าตัวเนี่ยจะชอบลุคนี้หรือเปล่า

หนวดหลิมนะภาษาเราว่า
มันก็แล้วแต่ช่วงนะครับบางอย่างที่ผมบอกครับบางช่วงก็อยากไว้บ้างอะไรอย่างนี้
ก็บางช่วงก็ไม่ได้อยากไว้บางอาทิตย์ที่ถ้าแบบว่างเป็นอาทิตย์อะไรอย่างนี้
ผมก็ไม่ได้โกนเลยครับก็จะโกนเฉพาะวันที่อ๋อถ้าสมมุติวันนี้มีงานก็ค่อยโกนตอนเช้า
บางคนก็อาจจะมองว่าเออมันก็แปลกดีบางคนก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเลยไม่ค่อยชินอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปต่อกันที่หมอชิดยืนหนึ่งกันหน่อยดีกว่านะเฮีย เวีย ค่ะหวาน ใจน้องเบลล่าเสพติดความเซอร์ซะเหลือเกินนะคะถ้าไม่มีเหตุก็ชอบไว้หนวดไว้เคราประกอบกับ รอยยิ้มน้อย ๆละลายใจ แบบนี้นะคะแล้วก็เช่นเดียวกันเลยกับ ค่ะอุ้ย เย เวีย ค่ะน่ารักเออ
พระเอกซีรีส์มาเซอร์อย่างอนันดาหล่อเข้มสูสีมากันเลยนะกับหนุ่มกันสวัสดิวัฒน์ค่ะอันนี้ถ้าให้เลือกเลือกไม่ถูกจริงๆนะคะก็ไว้หนวดไว้เคราจนสาวกรี๊ดทะลุจอกันมาแล้วค่ะไปปิดท้ายกันที่โอปป้าเมืองไทยกันหน่อยนะกับ
ลุคที่ไว้หนวดพ่วงด้วยมาดกวนหน้านิ่งกรึ้งกริ้งหัวใจสาวกันไหมคะ
ว่าแต่ติดอันดับพระเอกสายหนวดสุดฮอตขนาดนี้
ฟังคำตอบเขาดีกว่าว่าเขาจะรู้สึกยังไงค่ะ
กวนซะละเกินไปฟังค่ะ

ไม่รู้ตัวเลยอะจริงว่าผมมีหนวดไหม

ครับผม ครับ

ซันนี่สัมภาษณ์ ไม่ได้สาระเลย นะ อดทนเท่าไหร่ในการสัมภาษณ์ซันนี่

แต่ก็หนวดแล้วก็น่ารักนะคะว่ากันไปนะคะ